คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ยังคงเฝ้าติดตามความคืบหน้าอาการป่วย
ของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีอย่างต่อเนื่องมากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าอาการของปอตอนนี้ยังคงทรงตัว
ถึงแม้ว่ายังคงต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดจากทีมแพทย์ค่ะ
เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
อาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกชื่อดังปทฤษฎี
ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนถึงความคืบหน้าอาการล่าสุด
ว่าตอนนี้โดยรวมยังคงทรงตัว
เฝ้าระวังเรื่องปอดอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งตลอดทั้งวันนี้สังเกตได้ว่าทีมแพทย์
เปลี่ยนกันมาสังเกตอาการบ่อยกว่าทุกวัน
โดยอาน้ำอ้อยเผยว่าเป็นเพียงการเฝ้าติดตามอาการ
อย่างใกล้ชิดเท่านั้นไม่ได้เป็นสัญญาณร้ายใด
ซึ่งโบได้กระซิบและสัมผัสตัว
ขณะที่ปอมีอาการตอบสนองที่ดีเป็นปกติ
ฝากลูกสาวตัวน้อยน้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสหวง
ก็ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาล
และได้ออกมาทักทายพี่สื่อมวลชน

ก็ อย่างเช่นเมื่อวันก่อนๆนะครับ

ยังไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลมาก
ทางทีมแพทย์ก็ยังเข้าไปดู

วันนี้อาได้เข้าไปไปดูเขา
หน้าตาเขาก็เป็นปกติมากขึ้น
คือมีมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับ
ส่วนคุณโบก็เข้าไปหลายรอบหน่อย

ไปจับเนื้อต้องตัวบ้างคุยนะครับ
ตอบโต้ปกติฮะแต่ส่วนใหญ่วันนี้
ปอจะนอนมากกว่า
ปอจะตื่นตอนดึกอะฮะ คุณหมอมารุตอยู่ด้วย อยู่ใช่ครับ
ก็คือก็มาพูดคุยปกติ
คือเท่าที่ทราบพี่ปอเนี่ยแข็งแรงขึ้นในเรื่องของ
ก็ยังเฝ้าระวังอยู่เหมือนเดิมครับยังยังไม่
ยังไม่ได้มีอะไรที่จะต้อง มันอยู่ทรงอยู่หมด
ไม่มีอะไรแย่ลงไม่มีอะไรดีขึ้น

ส่วนเว็บไซต์ปล่อยข่าวต่างจากผู้ไม่หวังดี

ไม่ขอใช้วิธีรุนแรงในการหยุดพฤติกรรม

ทราบดีว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง
และถือว่าเป็นการต่ออายุให้กับปทฤษฎีค่ะ
ก็ปล่อยเข้าไปครับ เรา
เราคิดซะว่าเขาไม่ไม่มีอะไรจะทำ

มันคือมันก็มีบ้าง

หลายๆคนที่เข้าเข้าไปเจอของแท้ของจริงนะครับ
มันก็กลบเกลื่อนข่าวไปในที่สุด
ตอนหลังเนี่ยเขาจะเช็คกับทางโรงพยาบาล

ถือว่าต่ออายุให้ดีกว่าค่ะ